การเมืองใกล้ตัวดังนั้นขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้
กับอาจารย์สุภาพคลิกขจายนะอาจารย์จะพูดถึงเรื่องของสูตรฮะ
สูตรอะไรไม่ใช่เสื้อสูตรไม่ใช่อะไรนะ
สูตรในการคำนวณหาสอสอแบบบัญชีรายชื่อ
ก็จะดูซิว่าพรบประกอบรัฐธรรมนูล
ว่าด้วยการเลือกตั้งสอสอและการเลือกตั้ง
ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตใกล้หรือไกลเนี่ย
จะมีสูตรคำนวณแบบไหนดังนั้นติดตามได้จากอาจารย์สุภาพเลยนะครับ

สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
ช่วงนี้อยากชวนแฟนขีดเส้นใต้
ให้ความสำคัญให้ความสนใจ
ติดตามเรื่องของการเมืองเป็นพิเศษหน่อย
เพราะว่านี่คือช่วงที่
ประเด็นทางการเมืองหลายประเด็น

ชี้อนาคตการเมืองของประเทศเรา
แล้วการเมืองมันก็เป็นตัวแปร
ต่อการแก้ปัญหาสารพัดสารพันธุ์
ที่ประชาชนอย่างเราเราประสบอยู่ตอนนี้
โดยเฉพาะการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง
สูตรของการแก้ปัญหาให้ประชาชนคนในชาติ
ตัวแปรสำคัญคือความสามารถ
และประสิทธิภาพของรัฐบาล
ช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงรัฐบาล
จึงเป็นช่วงเวลาที่เราต้องติดตาม

อย่ามองว่าการเมืองเป็นเรื่องไกลตัว
อย่างเรื่องว่าการจะได้มาซึ่งสอสอบัญชีรายชื่อของแต่ละพักเนี่ย

ที่จะชี้อนาคตทางการเมืองของแต่ละพัก
ว่ารัฐบาลในสมัยการเลือกตั้งครั้งหน้า
ใครซีกไหนจะเป็นรัฐบาล

เพราะแต่ละสูตรของการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย

พักขนาดกลางหรือพักเล็ก

มีแฟนแฟนรายการถามมาถึงเรื่องนี้มามาก
วันนี้ก็มีข่าวเกี่ยวกับประเด็นนี้
ว่าประธานกรรมธิการสาธิตปิตุเตชะ
ย้ำสูตรหารด้วยหนึ่งร้อย
พักเล็กบอกว่าไม่ว่าสูตรไหนก็จบที่สารรัฐธรรมนูล

หารด้วยหนึ่งร้อยแล้วมันคืออะไร
ฉะนั้นเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ตามเรื่องตามประเด็นอย่างเข้าใจ
ขีดเส้นใต้อธิบายให้เข้าใจง่ายอย่างนี้ว่า
สูตรคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
จำแนกออกเป็นสามแนวทาง

ใช้คะแนนของทุกพักหารด้วยจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ

แนวทางนี้จะทำให้มีผลลัพธ์ก็คือว่า
แต่ละพักจะต้องได้คะแนนสามแสนเจ็ดหมื่นคะแนน
ถึงจะมีสอสอบัญชีรายชื่อได้หนึ่งคน

แนวทางที่สองให้ใช้คะแนนของพักหารด้วยจำนวนสอสอทั้งหมดห้าร้อยคน
เพื่อให้ได้สอสอพึงมี

พักการเมืองจะต้องได้คะแนนเจ็ดหมื่นสี่พันคะแนน
ถึงจะได้สอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคน

แนวทางที่หนึ่งเนี่ยสามแสนเจ็ดต่อสอสอหนึ่งคน

คือสูตรที่ใช้คำนวณสอสอบัญชีรายชื่อในการเลือกตั้งปีหกสองที่ผ่านมา

แล้วพอได้สอสอบัญชีรายชื่อไม่ครบจำนวน ที่รัฐมนูลกำหนด
ใช้วิธีปฏิเสธนี่แหละที่มันเป็นผลให้หัวหน้าพักบางพัก
ได้คะแนนเพียงสามหมื่นกว่าก็ได้เป็นสอสอบัญชีรายชื่อแล้ว
เขาถึงเรียกกันว่าสอสอปฏิเสธก็นี่ไง

แนวทางที่สามให้นำคะแนนสอสอบวกคะแนนพัก
แล้วหารด้วยสอสอทั้งหมดห้าร้อยคน
แนวทางนี้เนี่ย จะต้องได้คะแนน
ต่อสอสอบัญชีรายชื่อหนึ่งคน
แนวทางนี้แหละคือระบบจัดสรรปันส่วนผสม
นี่คือสามแนวทางที่เสนอกันในชั้นกรรมธิการ

ที่เป็นข่าวก็คือว่า สาธิตย้ำสูตรหารด้วยร้อยคือตกลงกันเป็นแนวทางที่หนึ่ง
เพราะเห็นว่าสอดคล้องกับรัฐมนูลที่แก้ไขเนี่ยมากที่สุด
แต่ หัวหน้าพรรคเล็กอย่างคุณหมอระวินระวีมาชมาดล หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่
ท่านยืนยันว่า ท่านจะต่อสู้เรื่องนี้ต่อ ในสภาใหญ่ในวาระสองวาระสาม
เพราะท่านไม่เห็นด้วยกับที่กรรมธิการเสียงข้างมากสรุป
แล้วสุดท้ายท่านก็บอกว่าไม่ว่าจะแนวทางที่หารด้วยหนึ่งร้อย
ตามที่กรรมธิการเห็นชอบ หรือหารด้วยห้าร้อยก็ต้องถึงสารรัฐมนูญอยู่ดี
แปลว่าคุณหมอระวีจะนำเรื่องยื่นสารรัฐมนูลให้ตีความว่ามันขัดรัฐมนูลหรือไม่ยังไง
นี่คือเรื่องที่เป็นประเด็นที่เขาถกเถียงกันในกลุ่มกรรมธิการและกลุ่มของสอสอ
และที่เอามาขีดเส้นใต้ให้ท่านได้เข้าใจว่าอ๋อเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้
เอาเป็นว่านัยยะสำคัญทางการเมืองคือ
ถ้าใช้แนวทางที่หนึ่งหารด้วยร้อยเนี่ย ต้องมีคะแนนสาม
ถึงจะได้สอสอบัญชีหนึ่งคน แล้วถ้าเป็นอย่างนี้
พักเล็กสิบเอ็ดพัก ที่หัวหน้าพักเป็น พักละคนพักละคนเนี่ย
ถ้าเลือกตั้งกันใหม่แล้วเขาได้คะแนนเท่าเดิม

พันหมดไม่ได้เข้าสภา พักเก้าไกล
ซึ่งถอดรูปแปลงร่างมาจากพักอนาคตใหม่
คราวที่แล้วที่ได้สอสอรวมกันตั้งแปดสิบเสียงเนี่ย
ก็จะได้อันนี้สงฆ์ไม่เหมือนเก่าแล้วจะมีปัญหาแล้ว
ฉะนั้นสรุปว่าต้องดูว่าในชั้นกรรมธิการ
จะได้ข้ออนุมัติข้อยุติยังไง

จะยกมือตามกรรมธิการ
หรือยกมือตามกรรมธิการเสียงข้างน้อย
หรือยกมือตามผู้แปรยติ
เรียกว่ามาสู้กันในสภาใหญ่อีกรอบนึง

ก็ลักลั่นอีกแล้วครับ คุณหมอระวีบอกว่าออกทางไหน
หรือจะหารเอาห้าร้อยหารหรือร้อยหารมีปัญหาทั้งนั้น
คือต้องส่งให้สารรัฐมนูลตีความทั้งนั้น นี่ มาอย่างนี้มาอีกแล้ว
คือเราเจอข่าวแบบนี้ทีไรเนี่ย เราก็หงุดหงิดทุกทีว่า
เออทำไมการเขียนบทบัญญัติ รัฐธรรมนูญ จึงเขียนให้ไม่ต้องตีความไม่ได้เหรอ
พูดง่ายเขียนภาษาคนเนี่ยที่คนอ่านแล้วเข้าใจตรงกันไม่ได้หรือไง
ทำไมจะต้อง ให้ส่งส่งตีความ แล้วบางทีเนี่ย
ที่เราเจอกันก็คือว่าคนเขียนรัฐมนูลเอง ก็ให้คำตอบที่ชัดเจนไม่ได้ว่า
ที่เขียนไว้อย่างนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วท่านต้องการ จะให้เป็นยังไงในทางปฏิบัติ คล้าย
คล้ายกับบอกว่า ท่านมีหน้าที่เขียน ท่านไม่มีหน้าที่ต้องตีความ
นี่คือประเด็นที่จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคต เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายลูกสองฉบับ
ที่จะนำไปการใช้เลือกการเลือกตั้งครั้งหน้า
คือเราก็งงว่าคนเขียนรัฐมนูลประเทศอื่นเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้ไหมครับ
เอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ก็จะได้ตามกันต่อว่า
สุดท้ายกฎหมายลูกสองฉบับว่าด้วยการจะได้มาบัญชีรายชื่อของพรรคการเมืองจะเป็นยังไง
ก็เป็นอย่างที่ได้อธิบายให้ฟังนี่แหละครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะ